คุณผู้ชมหลายคนที่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่วัคซีนจะมีเพียงพอต่อคนที่ไปลงทะเบียนแล้วหรือต่อประชากรในประเทศไทยนะคะ
เมื่อวานสักประมาณตีห้าไทยรับมอบอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดสจากจีน
ก็คือ ห้าล้านห้าแสนโดสที่เราซื้อกับ ห้าแสนโดสที่จีนบริจาค
เบ็ดเสร็จตอนนี้ตัวเลขก็คือหกล้านโดสนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมนะคะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จตอนนี้รวมที่บริจาคด้วยคือหกล้านโดสนะคะ
เข้ามาล็อตแรกจำได้ไหม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จำนวน สองแสนโดส
แล้วก็ล็อตล่าสุดค่ะจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวในเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้าเนี่ยจะรับมอบมาอีกสามล้านโดสนะคะ
ทีนี้รับมอบมาแล้วทำไงต่อกระบวนการหลังจากนี้นะคะ
องค์การเพศรัชกรรมก็ตรวจรับเสร็จปุ๊บ
ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานเอกสารต่าง

จากนั้นก็จะส่งให้กรมควบคุมโรคตรวจรับ
แล้วก็กระจายไปยังหน่วยบริการสถานพยาบาลต่าง
เพื่อฉีดเข้าแขนพี่น้องประชาชนคนไทย
ตามแผนของกระทรวงสาธารณสุข

ทีนี้มาดูในกรุงเทพมหานครหน่อยนะฮะ
กรุงเทพเองตอนนี้เขามีการปรับแผนการฉีดวัคซีนนะคะ
จองผ่านร้านสะดวกซื้อได้นะคะ
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยก็ดีนะคะ
ทำให้คนไทยโดยเฉพาะคนกรุงเทพสะดวกมากขึ้น

ว่าราชการกรุงเทพได้ประชุมชุดอนุกรรมการบริการ
บริหารจัดการการให้วัคซีนโควิดสิบเก้า
เพื่อเร่งรัดการฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพคือ
หมายของเขาคือฉีดให้ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร

กรุงเทพประชากรถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขของสำนักงานสถิตินะคะ
รวมชาวต่างด้าวด้วยกลมหกล้านห้าแสนคน
เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณเข้าไปว่าต้องเท่าไหร่
เขาบอกว่าเป้าคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ภายใน สอง เดือนนี้นะคะ
โดยการนัดหมายคุณผู้ชมอันนี้ไปช้า
การนัดหมายการรับฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จากก่อนหน้านี้เราจองผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
แล้วก็มีการนัดผ่านโรงพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุขของสำนักอนามัย
อันนี้คือเป็นวิธีการเดิมนะครับ

มีเราชนะเรารักกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
อยู่แล้วไม่ต้องโหลดนะคะหรือใครยังไม่มีก็โหลดมานะคะ
แล้วจะเปิดให้จองผ่านร้านสะดวกซื้อได้ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะคะ
คือไอ้จองผ่านร้านสะดวกซื้อเนี่ย
จะเริ่มได้คือเจ็ดมิถุนายนนี้เลยนะ
ก็เดินหน้าเดินหน้าเออดีดีทีนี้อย่างที่ทราบกันดีว่า
คือแต่ละจังหวัดอะเนอะเขาก็จะส่วนกลางเนี่ย
มีการจัดสรรโคต้าไปให้กับบุคลากรด่านหน้า
หรือว่าคนที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วย
อย่างอย่างที่อ่างทองปรากฏว่าเฮ้ยโคต้าหาย
โคต้าการฉีดวัคซีนมันหายแล้วคำถามคือมันหายไปได้ยังไง
อย่างที่อ่างทองเนี่ยนะนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองครับ
นายเตือนใจส่งไตรงง
โคต้าที่จะให้บุคลากรฉีดนำร่องสามสิบคนเนี่ย
ที่ส่งลงทะเบียนไปแล้วหายไปอย่างไม่รู้สาเหตุ
คือก่อนหน้านี้เทศบาลแจ้งมาว่าอะ เดี๋ยวให้เอาชื่อไปส่งนะ
ผู้นำชุมชนนะบุคลากรต่างเนี่ยนะสามสิบคนไปฉีดก่อน
นำร่องก่อนชาวบ้านจะได้เอาไว้วางใจว่าอ้าวก็ผู้นำชุมชนฉีดไป
จะได้เป็นการลนลงให้ชาวบ้านไปฉีดกัน
ปรากฏว่าพอถึงกำหนด สิบเก้า พฤษภาคมกำลังจะไปฉีดกัน
โคต้าถูกยกเลิกนะฮะเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ
จัดสรรให้หน่อยแล้วก็ชี้แจงให้ด้วยว่าไอ้โคต้าที่ให้ทางนายกเทศมนตรี
หายไปไหนตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีคือเซ็งมากเลย
โคต้าหายวัคซีนก็ไม่ได้ฉีดไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
แต่ผลที่รับคืออะไรนะครับ ห้าโมงเย็นเมื่อวาน เราไม่ได้วัคซีน
ท่านเองก็น่าจะเสียใจนะ ครับ เอาไปดูการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับที่ ให้กับผู้สูงอายุ
ที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปลงทะเบียนออนไลน์ไม่ได้เนี่ย
จองคิวเพื่อฉีดเพื่อรับวัคซีนหนึ่งร้อยคนต่อวัน
เมื่อวานนี้นะกลุ่มนี้เป็นวันแรกใช่ไหมคุณผู้ชม
กอล์ฟปุ้ย ตอนแรกเราอ่านไปเมื่อวานนี้พี่จำได้เลย ค่ะ
คือเขาจะให้ไปจองคิวได้เนี่ยคือฟ้าสว่างแล้ว
โมงเจ็ดโมงประมาณนี้
แต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามคนไปรอก่อนไง ปรากฏว่าคนไปรอก่อนคุณผู้ชมครับคิวเต็มตั้งแต่ตีห้าสี่สิบนาที ครับ เนี่ยอย่างที่ผม
บอกว่าก็ตอนที่ผมไปเขาบอกแล้วว่าถ้าอยากได้คิวเนี่ยให้ไปตั้งแต่ตีสาม
นะฮะอันนี้ฮะหลายคนผิดหวังอย่างคุณยายท่านนี้นะครับ
กับลูกสาวมาจากหมู่บ้านนักกีฬานู่นน่ะบางกะปินู่นนะ
พอคิวเต็มตั้งแต่ตีห้าพอท่านรู้ปั๊บท่านเสียใจเลยครับ
เพราะตั้งใจจะมาฉีดท่านบอกว่าทุกวันนี้ไม่กล้าออกไปไหน
จึงอยากให้เปิดฉีดเพิ่มมากกว่าร้อยคนได้ไหม
แต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้เจ้าหน้าที่เขาให้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ
แล้วก็นัดหมายให้มาฉีดในสัปดาห์หน้าลองฟังเสียงหน่อยฮะ
กลับบ้าน ไปอยู่ในคุกบ้าน
ไปไหนไม่ได้เลยไม่กล้า
ออก ไม่ออกเลย
เดินมาดูเผื่อจะเผื่อจะได้

มันน้อยไปนะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูคุณตาท่านนี้หน่อยนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้หญิงนี่เป็นลูกสาวของท่านนะคะ

มาถึงราชวิทยาลัยจุฬาพรตีห้าเกือบไม่ทันคิวนะคะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะที่ลูกสาวของคุณตาพูดอยู่เนี่ย
ประโยคว่าอะไรรู้ไหมคะ ใจความว่ายังไงไหมคะ ว่าไงว่าไง
ลูกสาวบอกว่าอยากให้กระทรวงสาธารณสุขกระจายวัคซีนไปให้แต่ละโรงพยาบาล
ที่มีสิทธิ์รักษาเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ไม่ต้องตื่นเช้าหรือว่าเดินทางไกลเพื่อไปหาจุดฉีด
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของระบบประกันสุขภาพนะคะในประเทศไทยเนี่ย
มีสี่ระบบด้วยกันพี่เบิร์ตก๊อฟหนึ่ง

ประกันสังคมก็คือพวกเราที่ทำงานเอกชน
ก็จะมีสิทธิ์ตามโรงพยาบาลต่างที่เลือกไว้ตั้งแต่ตอนแรก
ประกันสุขภาพที่เราซื้อกันเอง
อันนี้คือใครมีตังค์ก็ซื้อไปนะคะ
ประกันสุขภาพถ้วนหน้าสปสชหรือที่เรียกว่าบัตรทอง
เมื่อก่อนเรียกว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
อันนี้กลุ่มนี้ก็จะมีสิทธิ์ตามแต่ละโรงพยาบาล
ทีนี้ลูกสาวของคุณตาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีสิทธิ์อยู่แล้วอะ
แล้วแต่ละคนก็มีชื่อแต่ละโรงพยาบาลเหมือนฉันเนี่ย
ประกันสังคม เรียนก็เลือกโรงพยาบาลอยู่แล้วชื่อก็อยู่ที่นั่นทำไมไม่ไปกระจายตามโรงพยาบาลเลย ทำไมไม่กระจายไป
ใครมีชื่อประกันสังคมที่ไหนก็ควรจะกระจายไปให้เขาที่นั่น
ใช่จะได้ไม่ต้องเอาหอบฮิ้วกันมาแบบนี้
หรือใครมีสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลไหนก็ไปที่นั่น
ใช่ไหมคะ เออมันก็ดีนะแนวคิดนี้นะนะฮะเออลองลองดูนะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนประชาชนนะคะ